ได้เห็นความช่วยเหลือนะคะจากทุกภาคส่วน

ดิฉันมองว่าช่วงปลายปีแบบนี้คุณทัศนัยคุณสุภานีค่ะ
คือการที่จะซื้อข้าวเป็นของที่ระลึก
เป็นของขวัญช่วงปีใหม่เนี่ยถือว่าเป็นไอเดียที่ดีนะคะ อย่างกลุ่มวิสาหกิจชุมชนที่พิษณุโลกค่ะเขารวมตัวกัน แล้วเขาก็มีไอเดียในการแพ็คข้าวกล้องเป็นรูปหัวใจ
ของขวัญในช่วงเทศกาลต่างๆด้วยนะคะ ข้าวตราจันหอมและข้าวกล้องเพื่อสุขภาพ
ที่ถูกแพ็คใส่ถุงเป็นรูปหัวใจ
ก็เป็นไอเดียของกลุ่มวิสาหกิจชุมชน
แม่บ้านเกษตรกรบ้านหนองมะคังพัฒนา
ตำบลทัพยายเชียงอำเภอพรมพิรามจังหวัดพิษณุโลก
ใครเห็นแบบนี้ก็สะดุดตาแล้วค่ะ
เพราะว่าประชาชนที่เดินทางไปตลาดนัดเกษตรกร
หน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนจังหวัดพิศนุโลก

ที่ตลาดเขาก็ให้ชาวนานำข้าวเหล่านี้ไปวางขาย

หลังจากที่ประสบปัญหาราคาข้าวตกต่ำนะคะ
นางจรรย์ชาญชิดประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชน
แม่บ้านเกษตรกรบ้านหนองมะคังพัฒนา
บอกว่าทางกลุ่มช่วยกันออกแนวความคิดค่ะ

แล้วก็ระดมความคิดออกมาเป็นไอเดียนี้เลย

เป็นการเพิ่มมูลค่าของข้าว
ทำให้ได้รับกระแสตอบรับที่ดีจากลูกค้าด้วยนะคะ
นี่แบบทำเป็นรูปหัวใจ
เพราะว่าเอาไปเป็นของชำร่วยวันปีใหม่หรือแต่งงานเนี้ยค่ะ
วัน วันพ่อวันแม่เนี่ยอันนี้เขาสั่งกันเยอะเลย
เห็นไหมแค่เรียงข้าวแล้วก็เป็นไอเดียแบบนี้นะคะ
ทีนี้มาดูวิธีการแพ็คข้าวกันบ้างคุณผู้ชม

จัดเรียงเมล็ดข้าวให้ออกมาตามพิมพ์รูปหัวใจ

นี่เขาไม่ได้เพิ่งเริ่มวางขายเมื่อสัปดาห์สองสัปดาห์นะคะ
แต่ขายมาแล้วเป็นปีค่ะยอดขายเพิ่มขึ้น
จำหน่ายราคาส่งถุงเล็กห้าสิบบาท
ส่วนถุงใหญ่ราคาส่งถุงละ แปดสิบ บาทค่ะ
ก็สามารถที่จะไปเลือกซื้อกันได้นะคะ
ที่ตลาดนัดเกษตรกรทุกวันจันทร์และก็วันศุกร์
ที่บริเวณหน้าสารกลางจังหวัดพิศนุโลก
มองแบบนี้เนี่ยนะเอาข้าวเหล่านี้ไปจัดกระเช้าให้ปีใหม่ก็ได้
หรือว่ามองยาวไปถึงวาเลนไทยก็ได้
รูปหัวใจพอดีเหมือนกันนะฮะสวยเหมือนกันนะครับ
แล้วก็เป็นข้าวที่เป็นสีขาวกับสีแดงก็เหมาะเหมือนกัน